คุณผู้ชมฮามาถึงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องความเชื่อแล้วครับแต่ว่า

ปรากฏว่าโอ้โหคนทั่วทุกสาธิตจะไปที่วัดเลยนะฮะ
ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ก็เปิดให้มีการเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่ศุกร์รุ่น

มีชาวบ้านและบรรดาเซียนพระจากทั่วทุกสาธิตไปกันแบบเนืองแน่นเลยนะครับ
ทำเอาอย่างที่บอกไปว่าวัดแทบแตกเลยนะฮะ
บางคนมานอนเฝ้าเพื่อรอรับบัตรคิวกันตั้งแต่หัวค่ำคืนก่อนหน้านี้เลย
คือมานอนตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่สามเมษายน
มาถึงเช้าวันที่สี่เมษายนนะฮะ
สำหรับการเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่ศุกร์รุ่นสร้างกำแพงวัด
เปิดให้เช่าเหรียญละสามร้อยบาท
คนหนึ่งคิวบัตรนะฮะ

คือเหรียญเจริญพรหันหลัง
เหรียญพระผงพรายกุมารแล้วก็เหรียญพระยาคุด
รวมราคาก็สามเหรียญสามแบบเก้าร้อยบาท
แต่ด้วยความต้องการของบรรดาเซียนพระ

รวมถึงพื้นที่อื่นหลายคนก็กำเงินสด
มาขอซื้อต่อจากชาวบ้านเลยนะคุณนะ
คือชาวบ้านเนี่ยจองคิวได้ได้รับเหรียญมาสามเหรียญแล้วนะครับ
ทีนี้ก็มีเซียนพระมาขอซื้อต่อจากชาวบ้านเลย

ในราคาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทคุณ
คือชาวบ้านเช่ามาตั้งแต่ต้นเก้าร้อยบาท

โดยหลวงปู่ศุกร์หรือว่าหลวงปู่ทองสุกและทัศน์เมโทน
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองค้อปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบห้า ปี หกสิบเอ็ด พรรษาแล้วนะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในสิทธิ์ของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่
ซึ่งเป็นเกจิดังแห่งเมืองระยองฉายาเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกนะครับ
หลวงปู่ศุกร์ได้สร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณ
ทีนี้ฮะสร้างตั้งแต่รุ่นแรกจนรุ่นต่อไป
ก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของชาวบ้านและก็เซียนพระเป็นอย่างมากนะครับ
มีการหาเช่าบูชากันราคาบางรุ่นนะคุณ

เมื่อมีการออกรุ่นใหม่รุ่นนี้นะฮะคือรุ่นสร้างกำแพงวัด
ทำให้มีคนต้องการที่จะเช่าไว้เพื่อทำกำไรในอนาคตด้วย
บอกว่าแค่ออกมาสองวันนะคุณ
บางองค์เนี่ยหมื่นนึงแล้วโอ้โหจากเก้าร้อยบาท